คุณผู้ชมคะทีนี้แน่นอนว่าด้วยเรื่องของสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้เนอะ
มันกระทบไปทุกภาคส่วนทุกหย่อมย่าแหละ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่คือเขามีผู้เสียชีวิตในบ้านอย่างนี้
แล้วเขาก็ไม่ได้มีกำลังที่จะไปซื้อโรงศพ
ก็ถึงขั้นจะต้องไปขอรับบริจาคลงศพกันหลายครอบครัวเป็นจำนวนมาก
ทางมูลนิธิเองนะคะหลายมูลนิธิก็ไปขอรับบริจาคโรงศพเพิ่มมากขึ้น
และเนี่ยที่ร้านทำโรงศพนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในวัดแจ้งใน

เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขาบอกมีประชาชนมาติดต่อ
ขอรับบริจาคเพิ่มเยอะเลยด้วยสภาพเศรษฐกิจเอง
แล้วก็หลายคนที่มีรายได้น้อย
ก็ไม่สามารถที่จะหาซื้อโรงศพกันมาได้
ทางด้านเจ้าของร้านค่ะคุณวิบูลนะคะอายุหกสิบแปดปี
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านมาขอรับบริจาคโลงศพเพิ่มมากขึ้นจริงๆทั้งติดต่อผ่านมูลนิธิเองหรือบางคนเนี่ยมาติดต่อเองเลยที่ร้านนะคะมาขอเองเลยเขาบอกเขาก็ให้ไปนะนะเพราะว่าเข้าใจว่าทุกวันเนี่ยหลายคนเนี่ยเงินทองมันหา
และที่สำคัญพี่เจ้าของร้านเขาบอกต่อด้วยนะ
ตอนนี้โรงศพราคาก็ขึ้นเพราะอะไรอะ
เพราะว่าอุปกรณ์ต่างที่เขาจะต้องเอามาประกอบทำลงศพ
เรียกได้ว่าเป็นวัสดุนะคะมันปรับราคาเพิ่มมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นไม้เอาไว้ต่อโลงไม่ว่าจะเป็นสี
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การตกแต่งปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย
เมื่อก่อนเนี่ยโรงศพธรรมดาเนี่ยขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยแล้วก็ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท
เขาบอกว่ามันจำเป็นที่เขาจะต้องขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าเขาขายมาเนี่ยคือเป็นสิบปีแล้วไม่เคยขึ้น
ก็ต้องปรับตัวไปตามสภาพเศรษฐกิจค่ะ

มาประจำนะครับคนมีแต่ลูกค้าเก่าๆที่ว่าคนรู้จักกันก็
มาขอฟรีก็แทบทุกวันเหมือนกันก็แทบไม่ค่อยอยากจะขึ้นลูกค้าบอกตรงๆเพราะเงินมันหายาก
หายากบางทีก็แนะนำก็ลงฟรีไปเถอะ อย่าไปเสียตังค์เลยเกินมาแค่ร้อยเดียวแต่ก่อน
ยันตายนี่คือทุกอย่างขึ้นราคา หมด กระทบและเนี่ยรู้ไหมว่ากระทบคนตาย
แต่กลายเป็นว่ากลับมากระทบคนเป็น